หนุ่มคู่นี้เนี่ยเขากำลังตกปลากันอยู่

มองไปที่แม่น้ำน้อยโอ้โหภาพนี้
ไม่ค่อยได้เห็นถ้าจะรักกันมาก
ไม่ไปเปิดห้องนะ จะออกค่าห้องให้มัน ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ อ๋อ นี่คือจุดพลอดรักของไอ้คู่ตัวนี้ครับ ตัวเงินตัวทองฮะ อ้าว ก็ผมเห็นนักท่องเที่ยว
เคยกอดรัดฟัดเหวี่ยงในสระน้ำได้ในทะเลได้ เออ ครับ เราก็อยากทำบ้าง อันนี้คือความรักใช่ไหม เออไม่ใช่พากันจมน้ำนะคุณผู้ชมฮะ นี่คือกลางแม่น้ำน้อยเลยใกล้วัดกลางท่าข้ามครับอำเภออำเภอค่ายบาง เออ

อายุสามสิบเก้าปีครับเจ้าของร้านขายเครื่องดื่ม
แถวนั้นแหละเล่าให้ฟังว่าเขานั่งอยู่กับนายจเด็ด

สักพักเห็นไอ้สองตัวนี้กอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
ลำตัวน่าจะยาวสักสองเมตรโอ้พี่ก็ประเมินแม่นเหลือเกิน
กำลังม้วนตัวม้วนตัวโอ้โหที่แรกนึกว่าอุ๋ง
นึกว่าแมวน้ำไม่ใช่นะแมวน้ำไม่น่าจะมีที่นี่
คุณผู้ชมฮะตัวเงินตัวทองทั้งนั้นเลยหางก็ตีน้ำ
เสียงดังตุ้มตุ้มตุ้มจ๋อมจ๋อมจ๋อมเนี่ย
ก็เลยหยิบมือถือมาถ่ายไว้ครับ
นั่งเล่นอยู่ริมแม่น้ำน้อยเนี่ย ตัวเงินตัวทองมันกอดกันมากลม
แล้วก็นั่งดูว่าเออเป็นบุญของเราแล้ว ที่ได้เห็นมันปกติไม่ค่อยได้เห็นนะ
ก็ดีฮะโชคดีใครเห็นภาพนี้ก็โชคดีทุกคนแล้วกัน
เนี่ยแล้วตอนที่เจออยู่แถวอำเภอค่ายบางระจันเนี่ยนะแถววัดกลางท่าข้ามเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
พี่สองคนนี้เขาบอกจะไปดักปลาใช่ไหมไปจับปลาใช่ไหม
แต่เหมือนว่าความสนใจเขาไปอยู่ที่สองตัวนี้แทนนั่งดูอยู่ชั่วโมงนึงอะ
ดูมันปล้ำกันแล้วสองตัวก็หายไปครับไม่รู้ว่าสู้กันหรือผสมพันธุ์กัน
พี่สุประชัยบอกไม่เคยเห็นมาเนี่ยเกิดมาสามสิบเก้าปีเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยครับ ครับ